ก็คือข่าวของน้องดาวนะฮะ
เด็กหญิงมหกที่เสียชีวิต
หลังจากที่ไปปาร์ตี้สังสรรค์

การเสียชีวิตอาการก็คือมีเลือดออกปากเลือดออกจมูก

ก็คิดว่าลูกสาวน่าจะถูกมอมยา
และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์

เพราะว่าล่าสุดตำรวจไปพบถุงยางอนามัยใช้แล้ว
ในบ้านที่น้องดาวเสียชีวิต
ขณะที่วัยรุ่นชายหนึ่งในสามคนยอมรับสาภาพ
ว่ามีเพศสัมพันธ์กับน้องดาวนะครับ
กรณีการพบศพนางสาวดาวอายุ สิบแปด ปีนักเรียนชั้นม หก
แล้วก็เป็นนางรำของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เสียชีวิตบนเก้าอี้ไม้ยาวหน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลรางสาลีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
พ่อของน้องดาวเชื่อว่าลูกสาวถูกล่อลวงให้ออกจากบ้าน
แล้วก็หลอกให้ดื่มเหล้าจนเมาจนไม่มีสติ
ส่วนที่ลูกนอนเสียชีวิตอยู่นอกบ้านตรงเก้าอี้ไม้ตรงนี้
คาดว่าร่างของลูกสาวถูกเคลื่อนย้ายออกมาจากที่ใดที่หนึ่ง
อย่างแน่นอนนะครับไม่ได้มาตายตรงนี้นะฮะ
และเมื่อวานถึงแม้ทางครอบครัวจะมีพิธีชาปนกิจน้องดาวไปแล้วนะครับ
ทั้งที่จริงอยากจะเก็บศพเอาไว้
เพื่อให้เรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับชีวิตของน้องดาว
แต่ว่าครอบครัวไม่มีเงินในการที่จะเก็บศพก็เลยต้องเผานะครับ
แล้วก็นายเต๋านายเต๋าที่เมื่อวานนี้เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า
เต๋าเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในปาร์ตี้สังสรรค์
ในคืนที่น้องดาวไปบ้านเพื่อนชายคนสนิท
ก็มีนายเต๋าอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็มีนายพัฒน์
นายพัฒน์เนี่ยซึ่งอ้างตัวว่าเป็นแฟนของน้องดาวนะครับ
แล้วก็มีน้องดาวรวมถึงเพื่อนคนอื่นด้วยรวมทั้งสิ้นหกคน
ก็คือเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสาม
ซึ่งนายเต๋าที่เมื่อวานให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
บอกว่าในคืนสังสรรค์ระหว่างนั่งสังสรรค
น้องดาวก็ดื่มเหล้าด้วยแล้วก็มีอาการมึนเมา
แล้วก็เสพยาเสพติดประเภทหนึ่งเข้าไปปริมาณมาก
ทุกคนตกใจก่อนที่น้องดาวจะบอกกับนายพัฒน์หรือแฟน
บอกว่าพาไปนอนหน่อยอยากพักผ่อนแล้ว
โดยไม่ได้มีอาการช็อกหมดสติในวงเล่าเนี่ยนะ
จากนั้นนายพัฒน์ก็เลยพาน้องดาวขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่บ้านยาย

ช่วงนั้นนายเต๋าบอกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้ว
เขาก็ตั้งวงกินเหล้าอยู่กับเพื่อนที่ยังคงอยู่ตรงนี้นะฮะ
และหลังจากนายพัฒน์พาน้องดาวไป
ทุกคนนั้นก็ดื่มอีกนิดหนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
โดยนายเต๋ายืนยันว่าระหว่างที่อยู่ในวงเล่า

หรือว่าพยายามที่จะขืนใจรุมโทรมหรือว่ามอมเหล้าน้องดาวแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งนายพัฒน์และนายเต๋ารวมถึงนายทีเนี่ย
ได้เดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจ
หลังจากตำรวจเจอถุงยางอนามัยที่ใช้งานแล้ว
ในบ่อเกลอะที่บ้านยายของนายพัฒน์ก็คือบ้านที่เจอศพน้องดาว
แต่ยังไม่ระบุว่าใครเป็นคนใช้ถุงยางนี้
มันต้องส่งตรวจพิสูจน์อีกครั้งนะฮะ ใช่
นอกจากนี้นะครับยังสอบปากคำแม่ของนายที
แม่ของนายเต๋ารวมถึงพ่อของนายพัฒน์ด้วย

ที่ถูกตำรวจเชิญไปสอบปากคำเช่นเดียวกันนะครับ
ตำรวจให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกแบบนี้นะครับ
บอกว่าเป็นประเด็นใหม่ที่ได้จากการสอบปากคำ

นั่นก็คือจุดที่น้องดาวเสียชีวิตจริงแล้ว
น้องดาวเสียชีวิตภายในห้องนอนภายในบ้านของยายในพัฒน์นี่แหละนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าหลังจากที่นายพัฒน์
นำน้องดาวจากบ้านเพื่อนนะ ที่ตั้งวงกินเหล้าเนี่ยมาที่บ้านยาย ค่ะ

นายพัฒน์บอกว่าได้ทิ้งให้น้องดาวนอนคนเดียวจนเช้าเลย
พอเช้านายพัฒน์เข้ามาที่ห้อง
พบว่าน้องดาวเสียชีวิตแล้ว
นายพัฒน์พยายามช่วยครับด้วยการปั๊มหัวใจ
ปั๊มแรงจนมีเลือดไหลออกมาจากปากและจมูก
อันนี้นายพัฒน์ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้นะ
คือเขาบอกว่าเนี่ยสาเหตุที่เลือดออกปากออกจมูก

ใช่ครับจากนั้นตกอกตกใจ
ก็อุ้มร่างของน้องดาวมาวางไว้ตรงเก้าอี้ไม้หน้าบ้าน
แล้วก็รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ทราบ
ผู้ปกครองของวัยรุ่นชายทั้งสามคน
คือนายทีนายเต๋าแล้วก็นายพัฒน์เนี่ยนะฮะ
ก็ยังไม่ยอมให้ข้อมูลกับทีมข่าว
โดยให้เหตุผลว่ามันจะกระทบกับรูปคดี
ตำรวจไม่ให้ข้อมูลบอกว่าไม่ให้ข้อมูลกับผู้สิทธิ์ข่าวนะฮะ
และหลังจากตรวจค้นพบถุงยางอนามัยในบ่อเกลอะ
ที่บ้านที่น้องดาวเสียชีวิตแล้วนะครับ
ตำรวจเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
จากการเค้นสอบปากคำสามวัยรุ่นชาย
หนึ่งในสามคนยอมเปิดปากรับสารภาพแล้วนะฮะ
ว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้ตายจริง

ทีมข่าวก็พยายามจะถามว่า
ใครที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ตายนะครับ
และมีเพศสัมพันธ์ตอนที่น้องดาวยังมีสติ

หรือว่าตอนมีเพศสัมพันธ์แล้วทำให้น้องดาวเสียชีวิตหรือเปล่า

ใช่ฮะตำรวจขอเก็บข้อมูลเอาไว้เป็นความลับไว้ก่อน
ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้กับผู้สิทธิ์ข่าวได้รับทราบได้นะครับ
ก็ขอเอาไว้เป็นสำนวนในคดีนะฮะ